คุณผู้ชมฮะสองสามวันที่ผ่านมาหลายพื้นที่ในประเทศไทยนี่ฝนตกหนักเลยนะ
อย่างที่จังหวัดมุกดาหารฝนก็ตกหนักเหมือนกัน
ทีนี้ทางกรมชนครับเขาเปิดประตูระบายน้ำ
เพราะว่าน้ำมันไหลเติมมาเยอะแต่เป็นโอกาสของชาวบ้าน
เอาพวกแหเอาพวกอะไรพวกนี้ไปดักจับปลากันครับ
นี่เป็นหน้าประตูระบายน้ำห้วยบางทรายอำเภอเมืองมุกดาหาร
มากันเยอะเลยครับชาวบ้านเนี่ยเอาแหเอาเบ็ด
แล้วก็ยอไปดักจับปลาแถวปากประตูระบายน้ำ
หลังกรมชนเขาเปิดประตูระบายน้ำสี่บานเลย
ให้มันสอดรับกับปริมาณน้ำจากแม่น้ำห้วยบางทราย
ที่ไหลมาเติมตลอดเพราะสองวันที่ผ่านมา

ตรงกับประกาศของกรมอุตุเลยที่เตือนว่า
จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในช่วงไทยตอนบนนะฮะ
ตั้งแต่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด พฤษภาคมนี้
พอเปิดประตูระบายน้ำแบบนี้ปลามาเพียบเลยครับ
ปลาหลากหลายชนิดมันไหว้ถวนน้ำจากแม่น้ำโขงขึ้นมา
โอกาสทองของชาวบ้านแหละไปดักจับปลาได้แบบง่ายเลย
จับปลาเล็กได้บ้างปลาใหญ่ก็ได้บ้าง
บางคนปิ้งย่างกันตรงนั้นเลยนี่ฮะ โอ้โห

โอ้โหนึกถึงนะถ้าย่างสดเนี่ยเนื้อมันจะหวานมากเลยใช่ไหมพี่เบิร์
ใช่ เนี่ยแล้วเขาย่างกันแถวนั้นเลยฮะ

ทอดกระเทียมนะหรือว่าถ้าใต้เราทอดขมิ้น

แต่ว่าดูน้ำเชี่ยวเหมือนกันต้องระวังกันด้วยเหมือนกันนะคะ